ช่วงนี้หลายคนบอกว่างดกินเผ็ดซะหน่อย
เพราะว่าพริกขึ้นราคาราคาสูงจัง
ใช่ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะสำรวจตลาด

เพราะว่าจริงเมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวนี้ไป
บอกว่าที่โคราชขายกันเม็ดละบาทเลย

แล้วตอนนี้พวกร้านต่างพวกส้มตำยำแซ่บ
เขาก็จะเพิ่มเมนูเพิ่มราคาแต่ละเมนูเนี่ยห้าบาท นะฮะ

เพราะว่าพริกในบ้านเราจริงมันมีหลายประเภท
เมื่อวานที่เป็นข่าวออกมาบอกว่าเป็นพริกขี้หนู
โอ้โหที่ราคาเม็ดละ๑บาทเลยนะฮะ
แต่จริงถ้าไปตรวจสอบดูแล้ว
พริกที่ราคาแพงคือพริกแดง

แม้ว่าจะเผ็ดน้อยกว่าก็ตามแต่ว่าพริกแดงมันจะสวย
เอาไปทำอาหารแล้วเอาไปแต่งอะไรได้

และแพงจากอะไรรวมถึงทางพาณิชย์จังหวัด
เขาเข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่าแพงจริงหรือเปล่า

ค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเองก็ลงพื้นที่
ไปสำรวจราคาพริกเลยไปที่ตลาด

บอกว่าราคาพริกที่อำเภอพิมายที่โคราชเนี่ยนะ
เม็ดละบาทแล้วเนี่ยเราก็เลยไปเจอกับพ่อค้า
ชื่อว่าคุณปรีชาบัวระบัตรอายุห้าสิบแปดปี
เป็นพ่อค้าร้านขายของชำอยู่ที่บ้านท่าหลวง
ที่อำเภอพิมายโคราชเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณปรีชาเนี่ยบอกว่าตัวผมเนี่ย
ไปรับซื้อพริกแดงมาจากตลาดสดพิมายเมืองใหม่
โลนึงเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
แล้วก็จะเอาพริกแดงเนี่ยนะมาชั่งแบ่งใส่ถุง
ถุงหนึ่งครึ่งขีดก็จะได้พริกแดงประมาณหกเม็ด
ก็ขายในราคาห้าบาท
ครับ เออ ก็เนี่ยก็ตกเกือบเม็ดละบาทนะฮะ ค่ะ
คือเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความยาวของพริกด้วย
ขนาดของพริกด้วยนะฮะอย่างความยาวของพริกแดงเนี่ย
ถ้ายาว สองถึงสาม เซนเม็ดมันสั้นหน่อยนะฮะ
ก็ยี่สิบสี่เม็ดสิบบาท
ถ้าความยาวขึ้นมาหน่อย สี่ถึงห้า เซนแปดเม็ดห้าบาท
แต่ถ้าความยาวห้าเซนติเมตรมันจะห้าถึงหกเมตรห้าบาท

ต้องค่ะพี่ปรีชาเขาก็เลยบอกว่าจริงพริกแดงเนี่ย
ช่วงนี้ราคามันสูงนะอย่างพริกสายพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตเนี่ย
เขาจะใหญ่คุณ แล้วทีนี้ก็เลยมันจะต้องขายขึ้นราคา
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพริกแดงเม็ดเล็กเนี่ย
เขาก็จะขายประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรก็ราคาเนี่ยประมาณ ห้า บาท
อันนี้ที่บอกเนี่ยนะคะซึ่งการซื้อพริกแดงมาแบ่งช่างขายเป็นขีดเนี่ย
จริงพี่ปรีชาเขาบอกว่ามันทำให้ขาดทุนนะ
ต้องไปหาซื้อพริกแดงที่พ่อค้าในตลาดเขามัดใส่ถุงขายแล้ว
แล้วก็รับมาขายถุงละรับมาสี่บาทใช่ไหม

ทำให้พริกแดงเนี่ยมันมีราคาแพงคือเอาง่าย

แล้วก็มาบวกเพิ่มบาทสองบาทอย่างนี้มันก็เลยแพง
ทีนี้ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาราคาพริกแพงในช่วงนี้ด้วย

เออนะฮะซึ่งเมื่อวานี้ที่โคราชนะคุณ
ทางผู้ว่าก็สั่งการให้พาณิชย์จังหวัดเนี่ย
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบเรื่องของราคาพริกด้วยนะฮะ
แล้วก็ทางพาณิชย์จังหวัดก็เปิดเผยข้อมูลออกมา

คือด้านการผลิตนี่หมายถึงเกษตรกร

การผลิตอาจจะราคาต่อกิโลกรัมที่ส่งมาไม่แพงมาก
แต่พอมาถึงหน้าร้านด้านการตลาดอัพราคาขึ้น
ก็เพราะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนเนี่ยนะครับ
ผลผลิตต่อไร่นะฮะมันอาจจะแบบว่าออกเยอะสุกเร็วในช่วงที่อากาศร้อน
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราเจอทั้งฝนเจอทั้งอากาศที่หนาว
ผลผลิตมันออกมาน้อยมันออกยาก
มันก็ส่งผลต่อเรื่องของราคาเหมือนกัน
และตอนนี้ผู้บริโภคกำลังซื้อพริกที่ออกในช่วงหน้าหนาว
มันก็เลยมีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ
ช่วงที่พลิกออกมาเดือนธันวาคมต่อเนื่องถึงต้นเดือนมกราคม
ราคามันจะอยู่กิโลกรัมละถึงสองร้อยสี่สิบบาท
นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นมันอาจจะอยู่กิโลกรัมแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองราคามันเพิ่มสูงก็ต้องยอมรับเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมก็บอกว่าพริกแพงจริงครับ
คือพริกแดงเนี่ยโลละสองร้อยบาท
นครปฐมก็บอกมาว่าพริกเนี่ยแพงมาก
โอ้โหถ้าทะลุไปถึงโลสองร้อยก็แพงนะ

เพราะว่าผู้สื่อข่าวก็ไปที่ตลาดภาษีซุงที่อำเภอเมือง

ที่ตลาดนี้ขายอยู่ที่โลละร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบ
อันนี้แล้วแต่คณิตชนิดแล้วแต่ขนาด
แม่ค้าที่เขาขายผักในตลาดอย่างคุณฉันทนาบุญประเสริฐเนี่ยนะ

ดูนะดูนะนี่พริกแดงจินดาขีดนึง
ขีดละยี่สิบบาทก็จะได้ประมาณห้าสิบเมตร
หารกันดูเฉลี่ยอยู่ที่ราคาเม็ดละสี่สิบสตางค์
ซึ่งคุณฉันทนาเนี่ยนะคะก็บอกว่า
ราคาพริกมันขึ้นมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วขึ้นเป็นเท่าตัวเลย
เพราะว่าพื้นที่ปลูกพริกภาคใต้ถูกน้ำท่วมไงคะ
ก็ทำให้ผลผลิตน้อยลงราคาสูงขึ้น
คุณพี่ฉันทนาเนี่ยเขารับมาโลหนึ่งร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
ก็เอามาบวกกำไรเพิ่ม สิบ บาทต่อกิโลกรัม
เอามาถั่วเฉลี่ยกับผักอื่นเพื่อเป็นกำไร
ทีนี้ตัวพี่ฉันทนาเขาก็มองว่าพริกเม็ดละหนึ่งบาทที่ออกข่าวไป
ที่เห็นหลายคนพูดมันเวอร์เกินไปไหม

ยังไม่เคยเจอสถานการณ์พริกแพงเม็ดละหนึ่งบาทมาก่อนเลย

อันนี้คือพี่ฉันทนาบอกที่ชัยนาธเนี่ยนะคะ ครับ
ทีนี้มีรายงานข่าวจากกระทรวงพาณิชย์
ก็บอกว่าตอนนี้มีเรื่องร้องเรียนจากพ่อค้าแม่ค้า
ร้านอาหารตามสั่งร้านข้าวแกงร้านส้มตำร้านยำ
เขตกรุงเทพก็ประสบปัญหาเหมือนกัน
พอปัญหาราคาพริกมันแพงขึ้น
อย่างเขาบอกว่าพริกขี้หนูแดง
ขยับขึ้นไปถึงกิโลกรัมละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทเลยเหรอ

เพราะว่าปกติเนี่ยโลหนึ่งประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ
ทีนี้ค่ะร้านอาหารเริ่มได้รับผลกระทบกันแล้ว

ร้านขายยำร้านขายส้มตำที่แน่นอนค่ะ
มันต้องแซ่บซีดต้องเผ็ดถึงใจ

ทีนี้ถ้าเกิดราคาพริกยังแพงขึ้นไปกว่านี้
แม่ค้าเหล่านี้เขาบอกว่าอาจจะต้องขอนะ
ขอขึ้นราคาส้มตำเนี่ยอาจจะขึ้นครกละห้าบาท
ยำก็ต้องขอขึ้นเมนูละประมาณห้าถึงสิบบาท
เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาตรวจสอบ
เขาก็ตรวจสอบแล้วก็บอกว่าราคาเฉลี่ยนะ

ถ้าราคาพริกแดงเฉลี่ยแล้ว
ตอนนี้นะจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
อันนี้ขายในตลาดนะฮะแบบขายปลีกเนี่ยนะครับ
จากเดิมที่มัน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มันก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย
อันนี้ราคากลางนะส่วนราคาพริกขี้หนูนะครับ
ราคากลางที่ตลาดไทยก็กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
คือถ้ามันเกินไปกว่านี้ที่คุณอริยารายงานมา

บอกว่ากิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
อาจจะถือว่าขายแพงกว่าราคาที่เป็นจริงนะครับ
หรือว่าอาจจะมีการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้านะฮะ
ทีนี้เขาแจ้งโทษไว้ก่อนเลยบอกว่าใครที่ฉวยโอกาส
มีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับด้วย
ขอให้ท่านแจ้งที่สายด่วนของพาณิชย์หนึ่งห้าหกเก้านะครับ

ส่งมาอีกค่ะก็เนี่ยมีบอกเหมือนกันบอกว่าแบ่งซื้อเป็นขีด
ก็ขายขีดละยี่สิบโลหนึ่งก็สองร้อยเหมือนกัน